ขอบคุณมากครับที่ได้มาต้อนรับ นึกว่าเป็นโป๊ปเลยใช่ป่ะเนี่ย เอาเชิญ มันร้อน เชิญมา

พิเศษมาตลอดนะผมก็เป็นเคย
เปิด

ปฏิบัติการในช่วงเช้าวันแรกนะครับอยู่ในระหว่างขนถ่ายชุดสุดท้าย รอบที่สองนะครับศาลแขวง นะครับ ได้อนุมัติหมายค้นอีกสิบสามหมายนะครับ
แต่ผมจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ปฏิบัติการตามหน้าที่นะของเจ้าพนักงานขออนุญาตเชิญพี่หลบครับ ขออนุญาตเชิญทุกท่านครับ ขออนุญาตเชิญนะครับในละแวกนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ถ้าผบตรดูอยู่จะพูดอะไรถึงผบตรคะพี่ รักนะ เราต้องการ

ผมบ้าพูดอยู่คนเดียวถูกไหมทุกคนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ถูกไหม
ผมไม่ได้บ้าถูกไหมที่ผมกดโทรศัพท์ให้ดูก็ได้กล้ารับผมไหม
ก็มันมันมันเรื่องนี่ผมถามไอ้ครีมกระปุกเดียวอะ
มันบานปลายมาถึงอย่างนี้ไหมวันนี้ไหมพวกคุณก็ไปคิดเอาเอง
เดี๋ยวผมถึงบอกว่าผมไม่อยากพาดพิงมากผมให้เวลาเขา

คุณไม่ใช่เป็นพี่ผมแน่ไม่ใช่เพื่อนผมด้วย
น้องแป๊ะโทรไป บอกพวกพี่ๆเขา
อย่าให้พวกน้องๆสื่อเขารอนานสามสิบนาทีของแป๊ะนะ
ถ้าอะไรเกินกว่านั้น ไม่มีคำว่าสัญญาลูกผู้ชาย

มี
จะไปแบบนี้
โทรมาแล้วนะครับ

ท่านตาจิน
Waiting for you. มี Commissioner General จากฮิปโป ผู้บัญชาการตำรวจ

แล้วนะครับ วางสายเลย มามองพาไปให้โทรกลับนะ โทรกลับเปิด speaker เลยนะครับพี่
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อสักครู่นี้โทรกลับมานะครับ
แล้วก็วางสายไปก่อนที่ท่านสันทนะเนี่ยจะโทรกลับไปหานะครับ

อ๋ออยู่บุรีรัมย์มาคอรมอสัญจร เอ่อ เดี๋ยวโทรกลับนะ

เข้าใจพบกันเมื่อไหร่บอกมา ที่บอกว่า

แห่งชาติ ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
คงจะทำงานมาตอนนี้ก็สองปีเสร็จ
มันก็ คงจะมันเหนื่อยนะเข้าใจ
ในในการทำงานให้กับองค์กรระดับนี้
ท่านอาจจะมีภาวะสมองที่ค่อนข้างอาจจะ
จดจำอะไรเลอะเลือนไปบ้าง นะผมจะช่วยทบทวนให้
ก่อนจะมีการประชุม คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ล่ะเบอร์นี้ล่ะ
วันนั้นผมตื่นขึ้นมาคือ ก็ผมก็ค่อยไล่ดู
ใครเนี่ยโทรเข้ามา
กระหน่ำโทรนะไม่ใช่โทรกระหน่ำโทรเข้ามาเลย
เบอร์นั้นเนี่ยก็จำได้ครับคล้ายครับขาเป็นเบอร์แค่เหมือนเหมือนกับเบอร์เมื่อวานที่ผมโทรอะนะ
ผมก็กดเข้าไป เออเขาก็ปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลย
พี่ทอครับผมแป๊ะ เราบอกเออแล้วมีอะไร เขาบอกพี่
พี่อยู่ที่ไหนผมจะไปพบพี่
เย็นเย็นพบกันได้ไหมทันไหม ด่วนขนาดไหนเขาบอกอ๋อถ้าเย็นเย็นได้
ก็เปิดห้องก็นั่งคุยนะคืออย่างนี้ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง
ชี้แจง แล้ว ผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ รับผิดชอบองค์กรณเวลานั้น
ที่ผมต้องโทรเพราะว่าท่านนั้นผมเรียกท่านได้
เรียกพี่ก็ได้บอกให้ผมต้องโทรหาพี่ต่อก่อน
เข้าใจความหมายไหมเพราะจะมีการประชุม
วาระแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แสดงว่าตัวพี่ก็มีความสำคัญในการแต่งตั้งตรงตรงตำแหน่งนั้นหรือเปล่าคะ
ผมไม่มีหรอกผมไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไร
แต่มันมีเรื่องอะไรบางอย่าง
ถ้าหากว่าไม่ได้คุยเพราะผมเป็นผู้เสียหาย
หากไม่คุยไม่ยุติ
ผมเรียกเขาน้องนะอันนี้เรียกย้อนหลังแล้วกัน
น้องผมก็จะไม่มีโอกาสนะ เข้า รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่ง อย่างนี้มัน
ก็ไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วกัน
ผมทวงได้ไงผมมีสิทธิ์อะไรทวงเขามันไม่ใช่เงิน
ถ้าเงินยืมไปผมทวงแน่ทำถึงกำหนดเวลา
ก็ถามเขาแล้วกันแล้วทุกคำพูด
พูดกับผมว่าไง ให้คนอื่นเป็น
กับผมเป็นพี่ว่ามีธุระอะไร
คนอย่างผมรับ
ใช้พี่ไม่ดีกว่าหรือ อันนี้คือคำพูดของผม ผมจำได้ทุกคำพูดแล้วไปถาม

แล้วมายืนด้วยกันถ้าพี่พูดต่อหน้าประชาชนสังคมทั้งประเทศ
ศถ้าพี่เป็นแบบนี้พูดอย่างนี้แล้วไม่ใช่
เอาตำแหน่งเก้าอี้แล้วถ้าใช่เอา
ตำแหน่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเดิมพันกัน
เอาตำแหน่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเดิมพันกัน
ก็มันมันมันเรื่องนี่ผมถามไอ้ครีมกระปุกเดียวอะมันบานปลายมาถึงอย่างนี้ไหมวันนี้ไหมพวกคุณก็ไปคิดเอาเอง
การเวลานะถึงวันนี้ เข้าใจน้อง
พี่ไม่ใช่อยากจะเล่นแรงแบบนี้
พี่ ไม่ใช่อยากจะเล่น

สิ่งของที่ผิดกฎหมาย

คุณจะเอาเรื่องไหนก่อนเอาให้สื่อ
ก็ผมบอกว่าฐานะผมเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมการบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง นี่เราขออนุญาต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
เพราะผมกำลังจะเชิญเขา ไม่ใช่ คุณไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวคุณอยากทำนี่

วันนี้ก็มีสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งเรามาก่อนเวลาที่เขาจะเปิดนะครับ
ส่วนที่สองก็อาจจะมีการไหวตัวนะครับ
อ่าตรงตรงนี้นี่คือแล้วจากนี้จะดำเนินการไงต่อ
คือในวันนี้เนี่ยเข้ามาดูแล้วมาดูแล้วดูท่าทาง ทุบทุบ

เรื่องการกระทบกระทั่งกับคนในพื้นที่กับตำรวจ
ผมแน่นอนผมก็ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ผมไม่มีเหตุไม่อยากให้มีเหตุตรงนั้น
เพราะมีเหตุตรงนั้นเดี๋ยวจะมันจะบานปลาย
แล้วก็จะเข้าใจว่าถูกไหม
เรามาปั๊บก็เพื่อที่จะมา เหยื่อยุท้าทายอะไร
ผมไม่ไปท้าทายอำนาจรัฐหรอกผมเป็นประชาชนถูกไหม
แต่คนที่ใช้อำนาจรัฐอะต้องใช้อย่างถูกต้องเป็นธรรมนะ สำหรับ
สำหรับร้านที่ปิดไม่ต้องห่วงครับ
เรามีหมายค้นมาทำการตรวจค้นค้นต่อครับ
จนกว่าจะเสร็จสิ้นครับ เพราะฉะนั้นปิดหรือเปิดค้นได้เสมอครับ
มีก็ได้รับอนุญาตจากศาลมีหมายค้นมา
ก็ดำเนินการไป ถูกไหม
แล้วทุกครั้งเนี่ยคือคือณวันที่มันมีเหตุที่ผมต้องสอบถามพวกเขา
เพราะว่ามันไม่มีหมายสารกั้นมาแสดงในการเข้ามาในพื้นที่
ที่ตลาดดอนเมืองตลาดใหม่ดอนเมืองที่นี่ถูกไหม
แต่ถ้าวันนี้มีคุณก็ปฏิบัติของคุณไปถูกไหม
ปฏิบัติไปนะคุณมีหน้าที่อะไรทำไป
แต่ ระหว่างที่คุณปฏิบัติเนี่ยถ้าหากว่าผมมีโอกาสมีเวลา
ผมอยากจะชี้แจงขอความเป็นธรรมกับสื่อและสังคมด้วย
ว่าผมไปดูฐานที่เกิดเหตุแล้ว
ที่ว่าไปออกข่าวมีการจับกลุ่มอะไรมากมายนู่นนี่
มันไม่ใช่ มันไม่ได้ใหญ่โตมากมายเหมือนอย่างที่เขาเข้าใจ

ก็ดำเนินการไปสิผมไม่ได้ว่าอะไรนี่
ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาถึงปัจจุบัน เรา แทบจะไม่ได้รับความร่วมมือเลยครับ
แล้วก็เป็นอุปสรรคทุกอย่างครับแม้กระทั่งผังตลาดทีแรกก็ไม่ให้เรานะครับ ท่านครับที่นี่มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังไหมครับเพราะว่ามีกระแสข่าวว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มีการแจ้งตลาดให้ข้อมูลต่างๆด้วย ก็ไม่ทราบว่ามีเปล่า
มันแน่นอนล่ะครับผู้ที่เขา จะเสียผลประโยชน์
เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเขายังคงอยู่
คือผมอยากจะพูดไงผมก็ไม่อยากให้พวกคุณเนี่ย
ไหม แสดงว่ามีวาระซ่อนเร้น ก็มัน
ผมถามไอ้ครีมกระปุกเดียวอะมันบานปลายมาถึงอย่างนี้ไหม

แล้วมันไม่เกี่ยวไหมล่ะประเทศนี้มันอยู่ได้ด้วยการเมืองไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเอาเอาจริงค่ะ
คือประเด็นที่เข้าไปในพื้นที่ตลาดที่ว่านี้
สองส่วนนะครับนะเราเริ่มมาสองส่วนนะครับ
เอาอย่างนี้ค่ะตัวรองเลยค่ะตัวรองสุรเชษฐ์เนี่ยจริงแล้วที่รับมอบหมายมาเนี่ยเข้าไปเพื่อทำส่วนไหนในตลาดใหม่ดอนเมืองคะท่าน

ก็ดำเนินการทั้งในเรื่องของอาหารและยา

เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำการตรวจสอบต้องใช้กำลังเยอะ

ผู้ที่อยู่ในฐานะที่ปรึกษาของตลาดที่ว่านี้
ซึ่งดูแล้วจากข่าวเนี่ย
ก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยมีประวัติกันมากับพบตร.
ซึ่งเป็นคนมอบหมายรองสุรเชษ
แล้วก่อนหน้านี้ปลายเดือนเมษายน
ก็เหมือนกับจะมีความกระทบกระทั่งกัน
เพราะว่าท่านสันทนะก็ไปร้องให้ตรวจสอบวินัยรองสุรเชษฐ์
คือพอมันพันกันนัวแบบนี้มันเลยกินพื้นที่ข่าว
เรื่องออยงออยสินค้าไม่มีออยมันไม่อยู่ในพื้นที่ข่าวเลยค่ะ

ความจริงแล้วเนี่ยผมนี่ไม่ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับท่านเลยนะครับนะฮะ

ส่วนการจะไปร้องเรียนเรื่องวินัยเรื่องอะไร
ก็เป็นเรื่องที่ ผมต้องทำหน้าที่ในสนามม้าตามคำสั่งพบตรนะครับ

เราเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาทำเราทำมานานแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนนิดนึงว่า

เราต้องบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่แล้วต้องอดทนกลั้นนะครับนะ
คือคือการทำให้เราอาจจะมีคนถูกใจบ้างและไม่ถูกใจบ้างนะครับ
แต่ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ว่าต้องเอาผลประโยชน์ของ ของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ ค่ะคำถามคือนะคะ
คำถามคือตำรวจไม่ว่าจะเป็นท่านวิราชัยหรือรองสุรเชษฐ์หรือผบตรไม่รู้เหรอคะ
ว่าท่านสันทนะดูตลาดใหม่ดอนเมืองอยู่อะค่ะ
นะครับคือคือจะดูไม่ดูเนี่ยเราไม่มีข้อมูลตั้งแต่เราเข้ามานะครับนะ
เพราะว่าผมก็ต้องต้องดูจากเอกสารนะครับนะฮะว่าว่าใครเป็นที่ปรึกษาใครเป็นเจ้าของตลาดนะครับ
ส่วนนี้ก็เมื่อวานผมเพิ่งคุยกับกับเจ้าของตลาดนะฮะก็ถึงได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
มันต้องเข้าไปแบบนี้เลยเหรอคะมันพี่ตกลงใช่พี่ไหมมันมีปัญหาแบบนี้จริงหรือเปล่า
คือมันยกสายคุยยกหูคุยกันไม่ได้เหรอคะ?
คืออย่างนี้นะครับคือในเรื่องการทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ไปนะครับ

ฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ย คือในการทำงานเนี่ยผมต้องเรียกว่า
คือเรื่องเรื่องสถาบันก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนะเรื่องการทำหน้าที่ก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ก็ต้องแยกคนละส่วนนะครับนะ